ไปดูเรื่องแปลกที่มันเกิดขึ้นกับนักร้องซุปเปอร์สตาร์ดีว่าลูกทุ่งพี่สุ สุนารี
เออไปร้องเพลงตามที่ทีมงานเขาฝันไงครับ
เพราะฉะนั้นไปดูกันหน่อยว่าเธอร้องเพลงแล้วมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้างฮะ
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้อ แม่ปากกามองที่ร้านสตอ ก็ก่อนไม่ยาก

เสียงร้องไห้เนี่ยมาจากทีมงาน
อาการเป็นแบบนี้เลยครับ
ระหว่างที่พี่สุนารีนะครับกำลังร้องเพลงกราบเท้าย่าโม
ถวายเจ้าปู่วาสนาอยู่นั้น
ทีมงานก็มีอาการหลั่งน้ำตาและร้องไห้แบบนี้
เป็นเสียงที่ร้องออกมาแล้วเป็นเสียงเล็ก
เหมือนเสียงผู้หญิงร้องไห้สะอึกสะอื้น
แต่ที่ร้องก็ร้องด้วยความดีใจนะ
เหรอเป็นน้ำตาแห่งความดีใจ
เพราะฉะนั้นต้องไปถามหน่อย

ทีมงานของพี่สุถึงได้ร้องไห้แบบนี้
คือคนที่ร้องเนี่ยคือน้องผู้ชายคนนี้

โอ้โหบอกเลยว่ามันสร้างความตกอกตกใจ
ให้กับคนที่เขาไปที่นั่นอย่างมาก

วัดโพทองที่อำเภอมันจากคิรีจังหวัดขอนแก่น
ส่งมาบอกว่าเนี่ยน้องที่ร้องไห้คือลูกชายของพี่สุนะคะ ใช่ อ๋อเหรอ
ขอบคุณมากเลยนะครับที่คุณผู้ชมที่ดูเราอยู่ผ่านทางไลฟ์
ในออนไลน์เนี่ยมาร่วมด้วยช่วยกันบอกข้อมูล เป็นคนฝัน
แล้วพี่สุก็เลยไปร้องเพลงที่นี่แล้วตอนที่พี่สุร้องอยู่เนี่ย
ลูกชายน้องคนนี้ก็มีการร้องไห้ออกมา แล้วร้องเป็นเสียงผู้หญิง
ใช่เสียงเหมือนผู้หญิง โอ้โหแปลกดีเหมือนกัน
เรื่องของเรื่องนะครับที่ต้องมาทำการแก้บนมาร้องเพลงกันที่เนี่ย
ด้วยความที่ว่ามีคนฝันฝันเห็นเจ้าปู่วาสนาบอกว่าอยากฟังพิสุ
สุนารีมาร้องเพลงให้ฟังหน่อยเบื่อดูหนังแล้ว
ในฝันว่าอย่างนั้นนะ แล้วในฝันยังเห็นอีกว่า
มีวัดที่อยู่ติดถนนใหญ่มีกระเบื้องปูพื้นเป็นสีแดง
ด้านหน้ามีรูปปั้นควายตั้งอยู่ก็ตะเวนหากันละอยู่สองวัน
ตอนแรกกำลังถอดใจปรากฏว่าไปเจอกับวัดโพทอง
บนถนนมันจากครีโคกโพชัยพอดีตอนแรกกำลังจะขับผ่าน
แต่ตอนขับผ่านบอกได้ยินเสียงกระซิบบอกถอยถอยจงถอย
ถอยมาที่วัดเรียกได้ว่าโอ้โหมันเหมือนกับที่ฝันทุกอย่างเลย
นี่เห็นไหมกระเบื้องกระแดงอย่างนี้ด้วยวัดติดถนนใหญ่ด้วย
พอทำการร้องเพลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่สุนารีนะก็ไปกราบพระพุทธรูป
เขาบอกว่ามีบางสิ่งบางอย่างเห็นค่อนข้างชัดเจนที่บริเวณฐานพระ
เดี๋ยวให้ดูกันก่อนนะ เขาบอกว่าหมายเลข อะไรที่ชัดเจน
หมายเลขบางสิ่งบางอย่างที่ติดอยู่ที่ฐานพระแล้วมันดันไปตรงกับวันเกิด ของ ลูกชาย
เอาแล้วเอาแล้วแล้วถ้าสังเกตดีช่วงที่พี่สุร้องเพลง
จะเห็นนี่เห็นไหมโอ้โห งบประมาณที่สร้าง
ในปีอะไร สร้างเสร็จวันไหน เริ่มสร้างเมื่อไหร่เฮ้ย ยังไงกันล่ะเนี่ย
มีวันเดือนปีที่สร้างและแล้วเสร็จและงบประมาณในการก่อสร้างทั้งหมด
โอ้ยตายแล้ว โอ้ยอยากจะเชิญพี่สุมาซะวันนี้ ผมบอกเลยนะว่างานเนี้ย
ใครที่ได้ดูข่าวนี้ด้วยเนี่ยได้ไปหลายสิ่งหลายอย่าง
ไม่ว่าจะได้ฟังเพลงของพี่สุได้เรื่องราวเรื่องของความลี้ลับเกี่ยวกับความฝัน
แล้วที่สำคัญโอ้โหข้อมูลเพียบ เต็มเลยเรื่องของข้อมูล
ก็อีกไม่มากนะเวลามันก็กระชั้นมาเรื่อย
อันนี้ก็สุดแล้วแต่วิจารณญาณและความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
มีโอกาสเจอพี่สุนารีเดี๋ยวจะไปคุยเรื่องนี้อยากรู้เหมือนกันว่าตอนนั้นเขารู้สึกยังไงลูกชายพี่สุเป็นยังไงบ้าง